ตำรวจภูทรทรงธรรมในจังหวัดกำแพงเพชรค่ะได้ตั้งด่านตรวจนะคะ
แล้วก็ไปตรวจรถแท็กซี่คันหนึ่งพบว่ามียาบ้าซุกซ่อนอยู่เกือบแปดร้อยเมตร
รวมทั้งยาไอซ์ด้วยค่ะ พันตำรวจโทชัชวาลพวงคิดสารวัตรใหญ่
สถานีตำรวจภูธรทรงธรรมพร้อมตำรวจทหารได้ร่วมกันแถลงข่าวการจับกุมผู้ต้องหาสี่คนพร้อมของกลางเป็นยาเสพติด
หลังทั้งหมดถูกควบคุมตัวขณะเจ้าหน้าที่ตั้งด่านตรวจแล้วพบรถต้องสงสัย
จากการตรวจค้นรถแท็กซี่สีเขียวเหลืองที่ใต้เบาะคนขับพบยาบ้าหนึ่งถุงนะคะ
บริเวณยางอะไหล่รถพบยาบ้าเพิ่มอีกสามถุงและยาไอซ์หนึ่งถุงรวมยาบ้าเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ดเม็ด
ยาไอซ์น้ำหนักรวม สามสิบ สามสิบหกจุดเจ็ดศูนย์ กรัมค่ะ
จากนั้นได้ควบคุมตัวผู้ต้องหา สี่ คนนะคะ คือนายสมานศรีใสอายุ สี่สิบเจ็ด ปี คนขับรถแท็กซี่
นายจิรพัฒน์ขาววงอายุสามสิบสองปี
เยาวชนหญิงอายุ สิบเก้า ปี และนายธนิสรเขาวงอายุ สามสิบ ปีค่ะ
นายธนิสรผู้ต้องหารับสารภาพว่าเจ้าของยาเสพติดได้เหมารถแท็กซี่มาจากพื้นที่นวนคร
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพื่อที่จะไปรับยาเสพติดมาขายในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดตาก
โดยไปรับของทั้งหมดที่ริมถนนนะคะที่จะมีคนนำไปทิ้งไว้ข้างถังขยะ
ขณะเดินทางกลับก็มาถูกเจ้าหน้าที่จับกุมได้ดังกล่าวค่ะ